คราวนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปตลอดเที่ยวกันที่
อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลางจังหวัดยาลา
เขาบอกว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้นะคะ
สามารถเข้าไปถึงป่าฮาลาบาลาอเมซอนแห่งอาเซียนได้เลยนะคะคุณ
และสำหรับใครที่มีความเชื่อเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ไม่ควรพลาดค่ะติดตามกันได้จากรายงานของคุณไกรพรหมิค่ะ การล่องเรือสัมผัสหมอกยาม
แต่ปีที่แล้วเกิดปัญหาภัยแรงอย่างหนัก
ทำให้น้ำในเขื่อนลดลงเป็นประวัติการ
ทำให้หมู่บ้านในอดีตที่อพยพก่อนสร้างเขื่อน
โผล่ขึ้นมาหลังจากจมน้ำไป สามสิบหก ปี
ปีที่แล้วน้ำลงลงเยอะ
และที่นี่คณะจะมาไม่ได้น้ำไม่มีเลย
แพจะล่องไม่ได้ เลยทีนี้มันขาดขั้นตอนไปตรงนั้นแหละ ก็เริ่มปีปีนี้
ปีที่แล้วปีนี้ก็มาเยอะเหมือนกัน
แต่ช่วงที่ช่วงที่มาเยอะหน่อยก็ช่วงปิดเทอม
ปัจจุบันน้ำในอ่างเก็บน้ำเพิ่มขึ้น
และพร้อมที่จะรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามา

คือการนั่งเรือลึกเข้าไปในป่าฮาลาบาลา
ซึ่งเป็นป่าดิบชื้นหรือป่าฝนเมืองร้อน

สัตว์ป่าหลายชนิดที่เป็นสัตว์หายากใกล้ศูนย์พันธุ์

ได้รับขนานนามว่าอเมซอนแห่งอาเซียน
ไลท์อยู่ที่การล่องเรือเข้าไปดูกระทิง
ที่ลงมากินย่าในช่วงเช้าและเย็น
สามารถที่จะได้ดูนี่เป็นกระทิง

กระทิงนี่ก็มาลงมาริงน้ำแล้วก็กินย่า
เขาเรียกรังรังกระทิงรังกระทิง
เขาก็ กระทิงก็ลงมาช่วงเย็นกับช่วงช่วงเช้า

เมื่อเข้ามาในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนบางลาง

เกาะนี้เป็นสถานที่รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ

จากคนในพื้นที่ทั้งไทยพุทธ
มุสลิม และคนจีนอพยพ

ก็เป็นศาลใหม่ที่นักเสี่ยงโชค
ชาวต่างชาติกลับมาสร้างไว้ให้

พื้นที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลาง
ดูแลโดยตำรวจตระเวนชายแดน
ชุดปฏิบัติการพิเศษลาซู

ไม่เกิดเหตุความไม่สงบมาแล้ว สี่ ปี

ก็จะช่วยแก้ปัญหาด้านความมั่นคงอีกทาง

ที่มีส่วนร่วมนะครับช่วยผลักดันเศรษฐกิจ

ตรงนี้ชาวบ้านได้มีอาชีพ

เมื่อชาวบ้านมีอาชีพมีรายได้ที่ดีขึ้น

ในการ ไปหาเงินได้จาก

ก็ผู้ที่มาเขาก็อยาก
มีปลาสดกินไหม
สถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้เราจะไปกันยังไง
ก็จะมีแบบเป็นเครือข่าย

ซึ่งในส่วนนี้ก็คือจะเป็นของภาคประชาชน

เจ้าหน้าที่ก็คือให้ความปลอดภัย
กับผู้ที่เข้ามาในพื้นที่
การมาเที่ยวที่นี่ยังเป็นโอกาสได้พบ

เงาะป่า คนไร้สัญชาติ
ที่ยังมีชีวิตผูกพันอยู่กับผืนป่า

ใครที่สนใจจะเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่

ไกรพรมมิข่าวไทยรัฐทีวี